บอกให้กำลังใจทีมของอาจารย์เฉลิมชัย

เพราะว่าทีมอาจารย์เฉลิมชัยตอนนี้
ถึงแม้ว่าการปั้นรูปของจ่าแซม
แล้วก็มีหมูป่า๑๓ตัวเป็นหมูป่าเลยนะ

จะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกสังคมออนไลน์อยู่เหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องของทำไมไม่ปั้นเป็นคนหมูป่า

อาจารย์เฉลิมชัยตอบเรื่องนี้มาในคลิป
มีการแชร์ออกไปนะคะรวมทั้งอาจารย์เฉลิมชัยตอบคำถาม
ที่มีคนถามว่าอยากจะร่วมบริจาคกับอาจารย์จังเลย
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าจะควักกระเป๋าตัวเองสิบล้านบาท

เพราะเหตุผลอะไรเอาไปฟังพร้อมกันค่ะ
ผมต้องขอขอบคุณนะทุกคนที่อยากจะช่วย
ในการทำอนุสาวรีย์กับแซม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปฏิมากรรม
อนุสาวรีย์ศาลาหลายคนอยากช่วยเงินนะ
ผมต้องขอขอบคุณและไม่รับเงิน นะ

เดี๋ยวนี้มีคนส่งเงินมาจะขอบริจาคร่วมนู่นร่วมนี่
ให้เหล็กให้ปูนให้หินให้ทราย
ผมต้องขอเลยนะครับว่าไม่รับนะครับ
ที่ผมไม่รับเพราะว่า ผมกลัว

ผมกลัวคนไทยนะที่ชอบพูดนะ
ผมชอบพูดนะฮะพี่น้องคนไทยเราชอบพูด

แต่พูด ดังนั้นต้องขอร้องนะครับว่า
ผมไม่รับเงินใครสักบาทเดียว
นะอย่าเอามาให้ผมผมต้องการความสะอาด
ผมต้องการจ่ายเอง ไม่ต้องช่วยผม
ช่วยผมแล้วผมซวย อย่าช่วยผม
เราก็รู้นิสัยคนไทยดีโดยเฉพาะนักเลงคีย์บอร์ดไฟ
ฝ่ายชั่ว นักเลงคีย์บอร์ดมีสองฝ่าย
ฝ่ายหนึ่งสร้างสรรค์ช่วยชาติ

มีสองพวกไอ้พวกทำลาย
แม่งไม่คิดอะไรแม่งทำลายเขาอย่างเดียว

ขอร้องถ้ารักผม อย่าเอามาแปดเปื้อนผม
นักเลงคีย์บอร์ดมึงหยุดปากมึงได้
กูสร้างเสร็จมึงค่อยมาวิพากษ์กู
แต่ความรู้มึงน้อยกว่ากูมึงวิพากษ์กู
กูระดับโลกไอ้ มึงเข้าใจไหม
กูสร้างให้คนมีสติปัญญาดู
ไม่ใช่ภาษาให้คนโง่ดู

ของของกูต้อง ยากที่มึงจะยังรู้

เล่นใหญ่ไฟกระพริบเหมือนเดิม
กยังดีอยู่นะ

โดยหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวสังคมออนไลน์ก็ได้ชื่นชมในน้ำใจ
ของอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์นะคะ
แล้วก็บอกว่าเข้าใจความรู้สึกของอาจารย์นะ
ให้กำลังใจเลยขอให้อาจารย์สร้างอนุสวรีครั้งนี้
ให้สำเร็จอีกด้วย

นี่คือโมเดลต้นแบบรูปปั้นนาวาตรีสมานกุนัน
ที่ตอนนี้นะครับทีมศิลปินชาวเชียงรายเนี่ย

และเขาเตรียมที่จะปั้นเป็นอนุสาวรีอย่างแท้จริงแล้ว

โดยโมเดลต้นแบบนี้ทำจากโฟม
เพื่อให้ศิลปินชาวเชียงรายได้ใช้ปั้นเป็นต้นแบบ

แล้วก็นำไปตั้งไว้หน้าสารา
หน้าสาราเพราะว่าการก่อสร้างต่างจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคุณ
อนุสาวรีนาวาตรีสมานกุนัน
อยู่บริเวณหน้าถ้ำหลวงเป็นลักษณะนี้แหละฮะ
แล้วก็กำลังก้าวเดินเข้าไปในถ้ำหลวง

ใช่ครับแล้วก็มีหมูป่าสิบสามตัวอยู่ด้านล่างแบบนี้
แล้วก็ด้านหลังของอนุสาวรีคุณ

ซึ่งเป็นสาลาที่จะเอาไว้แสดงภาพ
ที่เป็นภาพของฮีโร่ทุกท่านจะไปอยู่ในสารา

พิพิธภัณฑ์จะอยู่บริเวณศูนย์อำนวยการของวรรณอุทยาน

อนุสวรีสาลาและพิพิธภัณฑ์นะครับ
โดยรูปปั้นของจ่าแซมหรือว่าอนุสวรี
จะมีขนาดความสูงสองเมตรหกสิบเซนติเมตร
ซึ่งหากรวมส่วนฐานด้วยแล้วก็จะมีความสูง ห้า เมตร สิบ เซนติเมตร

รูปแบบของสาลา รูปแบบของศาลานะฮะจะมีความกว้าง สิบ เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร
โดยอยู่ระหว่างส่งแบบไปให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พิจารณา
และภายในสาลาอย่างที่บอกไปมีภาพวาดยาว สิบสาม เมตร กว้าง สาม เมตร

ส่วนอนุสาวรีจ่าแซมยังต้องปรับแก้อีกเล็กน้อย

เพราะเป็นเรื่องของศิลปะฟังเสียงอาจารย์เฉลิมชัย
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งฮะหลังจากที่อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย
ไปตรวจแบบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมจะต้องแก้นะแก้หลายอย่าง
ดังนั้นหมูป่านี่ก็ต้องมีหมูตัวใหญ่ตัวเล็ก

ดังนั้นจะมีหมูขนาดแตกต่างกันนะครับ
ในงานศิลปะต้องบอกนะครับว่า

คือเรื่องของเรื่องคืออย่า ผมด้านนี้

นะในความคิดความอ่านในสเก็ตทุกอย่าง

ถ้ากำลังจะเดินเข้าไปในถ้ำนะ
บางคนก็บอกว่าทำไมไม่เอาเดินออกมา
เรื่องของกูไม่เกี่ยวกับมึง
ดังนั้นผมต้องการอะไรมันต้องเป็นตามนั้น
แล้วหมูเนี่ยไม่ต้องมาปั้นคนหรอกสิบสามคน

พี่น้องเราไม่ค่อยรู้จักศิลปะนะ

ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมและทีมงานทั้งหมด
ครับเราจะทำให้ดีที่สุดเป็นงานศิลปะที่ล้ำค่านะครับ
อยากให้ฝรั่งต่างชาติเห็น คนมีสติปัญญาเท่านั้นที่เห็น
งานประติมากรรมชิ้นนี้ว่าสุดยอด
โอ้ โอ้ มันต้องช็อกอย่างนี้
โอ้ ชอบอะรู้สึกสะใจดิ ชัดเจนไหมตอบคำถาม
ชัดเจนมาก สี่เดือนห้าเดือน ชัดเจนชัดเจน
น่าจะปั้นได้แล้วเสร็จสำหรับอนุสวรีนะครับ
ส่วนเมื่อกี้นี้ที่เห็นภาพของถนน

บ้านเกิดของจ่าแซม
คือตอนนี้ในพื้นที่บ้านหนองคูตำบลเมืองหงษ

ซึ่งเป็นบ้านเกิดจ่าแซมมีกลุ่มชาวบ้านเรียกร้อง
ภาครัฐเร่งสร้างถนนคอนกรีตระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร
เพื่อที่จะใช้เป็นเส้นทางในการเข้าไปถึงอนุสวรีเชิดชูวิรกรรมของจ่าแซม
แล้วก็ถนนแห่งนี้เขาบอกเขาจะเปลี่ยนให้คุณ
คือตอนนี้ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเขาก็จะมีสร้างอนุสวรีเหมือนกันของจ่าแซมเหมือนกัน
แล้วก็จะมีการพัฒนาถนนทางเข้าไปอนุสวรีและอาจจะเปลี่ยนชื่อถนนด้วย
อาจจะเปลี่ยนชื่อถนนให้เกี่ยวข้องกับนาวาตรีสมานด้วยนะครับ
ดังนั้นก็เลยมีชาวบ้านออกมาเรียกร้องหน่อยบอกว่าตอนนี้ถนนเข้าบ้านจ่าแซมดูสิ
สภาพนี้เป็นหลุมเป็นบ่อช่วงฤดูฝนแบบนี้ดูคุณนึกว่าโลกพระจันทร์นะฮะ
มันเละเหมือนกันนะครับแล้วก็ยิ่งยากลำบากมาก
ชาวบ้านอยากให้ภาครัฐเร่งสร้างถนนให้แล้วเสร็จเพื่ออำนวยความสะดวกแก่
ผู้ต้องการเข้าไปเยี่ยมชมรูปปั้นและพิพิธภัณฑ์จ่าแซม
ซึ่งจะอยู่ภายในหมู่บ้านหรือว่าอยู่ใกล้กับวัดบ้านหนองคูด้วย

นี่สภาพถนนเหรอคะ นี่ถนนจริงๆเหรอ เออกำลังไถกลบ เตรียมหวาน ใช่ฮะ เออมัน ดิฉันนึกว่าทุ่งนา เตรียม ค่ะ ครับ อะดังนั้นพูดถึงจ่าแซมคุณ
ค่ะมีข่าวดีนะคะก็คือสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูประถม
ได้ประกาศผลการคัดเลือกแม่ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะ
โดยปีนี้มีการพิจารณารางวัลพิเศษด้วยมอบให้กับนางสำราญกุนันแม่ของนาวาตรีสมานกุนัน ครับ
ที่สละชีวิตเพื่อช่วยเหลือนักฟุตบอล แล้วก็โค้ชทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นแม่ผู้เสียสละค่ะ
เดือนหน้าแล้วนะสิบสองสิงหาวันแม่